คุณผู้ชมคะมาถึงประเด็นนี้เลยค่ะด้านหลังของเรา
ลูกเยี่ยมฆ่าโหดบุพการีมันมีสองเหตุการณ์นะคะ
มันมีเหตุการณ์ทั้งที่อุบลที่ลูกธาตุยาเนี่ยนะเอาจอบฟันหัวพ่อแม่
พอเสียชีวิตเอาน้ำมันราดแล้วก็ยัดเข้าเตาเผาถ่าน
กับอีกที่หนึ่งก็คือที่ชัยนาธ
ลูกเนี่ยเอาอีโต้ฟันหัวพ่อจนตายนะ

เพราะว่าพ่อห้ามลูกดื่มน้ำอัดลม
โอ้โหนี่มันเป็นปมในการฆ่าพ่อเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะตำรวจสภ.สรรคบุรีที่จังหวัดชัยนาท
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยร่วมกับตันยูเนี่ยนะคะ

มันมีเหตุที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าฆ่ากันตายในบ้าน
เมื่อตอนสองทุ่มของเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะโดยจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านปูน
แล้วหน้าบ้านเนี่ยเจอศพผู้เป็นพ่อคุณดูสิเนี่ยคราบเลือดเนี่ยนะคะ
นายบุญลือโมราอายุหกสิบปีซึ่งสภาพศพเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อ
หงายจมกองเลือดแล้วมีแผลที่หน้าผากครึ่งขวาจนถึงหูเลยค่ะ
เป็นแผลลึกยาวประมาณคืบนึงกระโหลกศีรษะแตกนะ
ด้วยความเคารพคุณผู้ชมมันสมองน่ะไหลออกมาเลยค่ะ
ส่วนที่แขนที่คอที่มือเนี่ยก็มีแผลเวอะเป็นสิบแผลเลย
แล้วห่างออกไปสักสิบกว่าเมตรใต้ต้นมะม่วงเนี่ยนะ
เจออาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุคือเป็นมีดอีโต้ยาวประมาณหนึ่งฝ่ามือ
ยังมีคราบเลือดเนี่ยติดอยู่เลยค่ะทิ้งเอาไว้ใต้ต้นมะม่วง
แล้วคนก่อเหตุเนี่ยนะคะก็คือลูกชายวัยสามสิบสองปีนายสุรชัยโมรามีอาการป่วยจิตค่ะ
บ้านหลังนี้เนี่ยนะลูกกับพ่ออยู่กันสองคน
ทีนี้หลังจากที่ลูกก่อเหตุฆ่าพ่อแล้วนี่เสื้อชมพูคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจเนี่ยไปตามจับตัวได้ที่ร้านค้าอยู่ใกล้ๆบ้าน
แล้วจากการสอบสวนตัวนายสุรชัยลูกชายเนี่ยนะคะบอกว่า
ผมมาทะเลาะกับพ่อบ่อยลงไม้ลงมือกันก่อนจะเกิดเหตุผมกินข้าวอยู่
ผมจะกินยาแล้วจู่พ่อก็มาด่าผม
เรื่องกินน้ำอารมณ์พูดอยู่ได้ซ้ำก็เลยโมโหค่ะ
ไปเอามีดอิโต้ในห้องครัวเนี่ยมาฟันทีนี้จังหวะนั้นน่ะมันมีการยื้อ
จะแย่งมีดกันหลังจากนั้นพ่อก็วิ่งไปไปที่หน้าบ้าน
ล้มฟุบแล้วตัวลูกชายเดินมาถึงนะฟันพ่อซ้ำอะค่ะ
เนี่ยค่ะทีนี้หลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยนะ
ตัวนายสุรชัยขับรถไปบอกญาตินะบอกว่าผมฆ่าพ่อตายแล้ว
อู้ญาติได้ยินแบบนี้บอกตำรวจเลยค่ะให้ตำรวจมาจับเลย
แล้วพอจับกลุ่มตัวได้ตำรวจก็นำตัวนายสุรชัย
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเอาตัวไปสอบเพิ่มเติม
ก็โดนทั้งข้อหาฆ่าบุพการีฆ่าผู้อื่นโดยทรมาน
หรือกระทำการทารุณโหดร้ายนะคะ
วันนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้า
ไปเจอกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
ที่นำร่างของนายบุญลือผู้เป็นพ่อเนี่ย
ส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ค่ะ
แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านหมู่หกเนี่ยนะคะผู้ใหญ่จำลองกลีบจันทร์ซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของนายบุญลือเนี่ย

เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้บอกว่าตอนนั้นน่ะ
ชาวบ้านโทรมาบอกนะว่าหลานชายทะเลาะกับพ่อ
จนฆ่าพ่อตายตอนนั้นตัวผู้ใหญ่เองเนี่ย

คือเห็นภาพที่ลูกชายกำลังสับหัวพ่ออยู่คุณผู้ชม

ทีนี้สาเหตุก็มาจากการที่ผู้เป็นพ่อบ่นลูก
บ่นลูกบ่อยเรื่องเกี่ยวกับการดื่มน้ำอัดลม

ค่ะ เป็นป่วยจิตเวชอยู่ พ่อก็จะบ่น
ทำงานไม่ให้กินเป๊ปซี่เยอะ

เพราะว่าเขากินเขาจะกินวันหนึ่งถ้ามีตังค์
จะกินเป็นสิบสิบขวดเลยค่ะ เดี๋ยวไปซื้อ เดี๋ยวไปซื้ออย่างเงี้ยค่ะ

ซึ่งพ่อก็ไม่อยากให้กินเยอะ
พ่อก็คือรักและหวังดีแหละฮะแต่พ่อก็จะชอบบ่นลูกในเรื่องนี้

แล้วจากข้อมูลเนี่ยนะคะทางด้านน้องสาวของผู้ตายบอกด้วยนะ
ว่าหลานชายที่ก่อเหตุมีอาการป่วยจิต
เป็นมาตั้งแต่มหกแล้วเพราะว่าเสพยาเสพติด
ทีนี้พอมารอบนี้เจอพ่อห้ามไม่ให้ดื่มน้ำอารมณ์
ก็เลยโมโหก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ